ช่วยกันตามหาคนหายหน่อยคุณผู้ชมค่ะที่จังหวัดเลยค่ะ
ผู้หญิงคนนึงมาร้องผ่านทางไทยรัฐนะคะบอกว่าช่วยตามหาพี่สาวเธอให้ที
พี่สาวเป็นคนนครราชศรีมาแต่ไปทำงานเป็นสาวคาราโอเกะอยู่ที่อำเภอเมืองเลย
แล้วพี่สาวหายตัวไปครั้งสุดท้ายที่เจอคือเห็นบอกว่า
ออกไปกับลูกค้าอายุประมาณสักหกสิบไปกับเพื่อนที่ทำงานด้วยกันเนี่ยไปเที่ยวผับ
แล้วหลังจากนั้นห้าวันหายไปเลยติดต่อไม่ได้ค่ะ
โอ้โหครอบครัวเนี่ยเดือดเนื้อร้อนใจมากนะคะเพราะว่าไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไง
สามีของฝ่ายหญิงเองเขาก็เป็นห่วง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านคาราโอเกะชื่อร้านเฟิร์นกมศูนย์นะคะ
ญาติของคนหายเนี่ยคนที่หายชื่อว่าคุณตุ๊กตาอายุสามสิบแปดปี
น้องสาวเนี่ยเป็นคนมาร้องกับทีมข่าวไทยรัฐบอกว่า
พี่หายตัวไปตั้งแต่คืนวันที่สิบห้ามกราคม
วันผ่านไปไม่รู้เลยว่าพี่เป็นตายร้ายดียังไง
กลัวว่าพี่จะได้รับอันตรายหรือว่าถูกทำร้าย
คือคุณตุ๊กตาคนนี้เนี่ยเธอเคยมีครอบครัวมีสามีมาสองคนแล้ว
แต่ก็เลิกรากันไปล่าสุดเนี่ยเธออยู่กินกับสามีคนที่สามนะคะ
ก็ไม่ได้มีลูกด้วยกันแต่ก็อยู่กินมาประมาณปีนึงแล้วล่ะ
จนกระทั่งหกมกราคมค่ะบอกทางบ้านกับสามีว่า
จะไปทำงานที่ร้านคาราโอเกะที่จังหวัดเลย
เพราะว่าก็เคยไปทำแล้วล่ะแต่ไปไปหยุดหยุดไปไปหยุดหยุด
ตอนแรกสามีก็ไม่อยากให้ไปแต่สุดท้ายก็ยอมให้ไป

จนกระทั่ง สิบห้า มกราคมร้านคาราโอเกะโทรมาบอกว่า
เนี่ยตุ๊กตาออกจากร้านไปกับลูกค้าแล้วติดต่อไม่ได้อีกเลย
เพราะตุ๊กตาไม่ได้เอามือถือไปด้วย
นี่ค่ะ เนี่ยบอกอย่างนี้ พี่ตุ๊กตาติดต่อมาหรือยัง
เขาก็หากันก็ไม่เจอเลยไม่มีใครเจอเลยติดต่อกันไม่ได้
ได้คุยกับพนักงานร้านคาราโอเกะที่เป็นฝาแฝดกันชื่อหนึ่งกับสอง
เขาบอกว่าคืนวันที่สิบห้าเนี่ย ที่เจอตุ๊กตาเป็นครั้งสุดท้ายคือ
เจอว่าออกไปเที่ยวกับลูกค้าที่เป็นผู้ชายอายุประมาณหกสิบปี
แต่ไม่ได้ไปกันสองคนไปกับพนักงานในร้านรวมสี่คนไปเที่ยวผับ

เห็นบอกว่าคุณตุ๊กตาเนี่ยโวยวายเสียงดังเกือบมีปัญหากับโต๊ะข้าง
ก็เลยพากันออกจากร้านไปเที่ยวบาร์ฝั่งตรงข้าม
ก็เกือบจะไปมีเรื่องกับนักเที่ยวอีกเหมือนกัน
เพื่อนพนักงานร้านคาราโอเกะสองคนที่ไปด้วยก็เลยขอตัวกลับก่อน
แล้วหลังจากนั้นไม่มีใครได้ข่าวตุ๊กตาอีกเลย
ในเวลานั้นคือก็ก็ก็เป็นช่วงแค่

แต่หนึ่งกับสองก็คือพากันเมาละ
ตั้งแต่อยู่หัวค่ำอยู่ร้านละ
เลยขอตัวกลับทั้งหนึ่งกับสอง
ก็จะเหลือแค่ตุ๊กตากับลูกค้าคนนั้นที่อยู่ร้านบาร์เดย์
หลังจากนั้นมาปุ๊บก็ไม่รู้หรอกว่าเขาไปไหนต่อ
เพราะว่าหนึ่งกับสองได้พากันเดินกลับบ้านกันแล้ว
ลูกค้าที่มีทะเลาะกันไหม ไม่ค่ะ เห็นบอกว่าตุ๊กตาเขาเมาด้วย เมาแล้วเห็นบอกโวยวายมีเสียงดังทะเลาะกัน ค่ะเมาแต่ เขาเมาแต่เขาก็จะคุยแค่กับลูกค้าแค่สองคน ตุ๊กตาจะไม่

ล่าสุดคุณผู้ชมคะ เจอแล้วนะคะ เจอคุณตุ๊กตาแล้วค่ะนี่ค่ะที่เดินเข้ามาดุม

ทำงานนะคะ เดินกลับมาที่ร้านเอง เขาตามหากันให้ควักห้าวันติดต่อไม่ได้เลย อยู่ๆวันนี้เดินกลับมาที่ร้านค่ะเลยต้องรีบจับตัวมาคุยเลยคุณ ไปไหนมา
ตุ๊กตามันเกิดอะไรขึ้นนี่ตำรวจตำรวจ
เขาลงพื้นที่เลยนะเพราะว่ากลัวคุณจะหายตัวไปแล้วแบบเป็นอันตรายอะ
เธอบอกเธอตกใจมากเลยอะตำรวจลงเลยเหรอ
ให้ฟังแบบนี้ยังไงฮะคือคือวันที่สิบห้าเนี่ยไปเที่ยวผับกับลูกค้าจริง
แล้วก็เพื่อนในร้านรวมสี่คนอืมทีนี้พอผับปิดออกมาเอ้าไปไหนกันหมดอะ
เพื่อนหายไปหมดเลยลูกค้าก็หายไปเหลือเธออยู่คนเดียว

ไปไหนไม่ถูกด้วยเพราะว่าตัวเองเป็นคนโคราช แล้วมาทำงานที่เลย อืม
ก็ไม่รู้เลยว่าตรงนี้ที่อยู่อยู่ตรงไหนไม่ใช่คนพื้นที่
เลยขอความช่วยเหลือจากคนที่ขับรถผ่าน
บอกขอยืมโทรศัพท์หน่อยเพราะไม่ได้เอาโทรศัพท์มาใช่ไหมคะ

โทรหาเพื่อนชายคนสนิท อืม
บอกว่าให้คนที่ยืมโทรศัพท์เนี่ยขับรถไปส่งบ้านเพื่อนชายคนสนิทหน่อย
เพราะมันดึกแล้วไง แล้วเดี๋ยวอีกวันค่อยกลับมาที่ร้าน อ่า
เช้าอีกวันหนึ่งจะกลับร้านเอ้าร้านอยู่ไหนล่ะ
ก็เธอเพิ่งมาเนี่ยเป็นคนต่างบ้านต่างเมืองต่างจังหวัดเนี่ย
ก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะแล้วจากบ้านเพื่อนชายคนสนิทไปที่ร้านมันไปทางไหน

มือถือก็ไม่ได้เอามาก็เลยอยู่บ้านเพื่อนชายคนสนิทนั่นนะห้าวันเต็มเลยค่ะ ตายแล้ว
แล้วอยู่นึกขึ้นได้วันที่ห้านึกขึ้นได้
เออ ร้านเรามันอยู่ในตัวอำเภอเมืองเลยนี่นะ
เลยสอบถามเส้นทางคนนั้นคนนี้ไปเรื่อย
จนมาถึงร้านภาพที่เห็นเดินเข้าร้านมาเมื่อกี้นั่นนะคะ

บอกตกใจมากเลยเห็นตำรวจเปิดไฟแว๊บอยู่หน้าร้านเนี่ย
รู้ว่าเอ้าทุกคนเขาตามหาเรากันหรือนี่
ขอโทษทุกคนจริงเลยค่ะที่ทำให้เป็นห่วง
เขาก็มามาอยู่กับหนู อะแล้วเราโทรศัพท์ที่ไหนโทร หนูหนูหนูไม่ได้หนูยืมเขาค่ะหนูหนูโทรหาแฟนนะคะโทรหาแฟนค่ะเพราะหนูไม่มีเบอร์เบอร์โทรศัพท์ที่ใช้อยู่ตอนนี้เป็นเบอร์แม่ ใช่ค่ะ ก็ ก็อยู่กับแฟนค่ะอยู่กับแฟนแล้วทีนี้หนูก็บอกว่า เสร็จแล้วไปกับแฟน อ่าแล้วยังไงต่อ
เขาก็ถามหนูว่าหนูอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
หนูก็บอกไม่ถูกเพราะหนูไม่รู้หนูจำทางไม่ได้
ไอ้ที่ไปห้าวันเนี่ยไม่ไม่คิดอยากจะมาบอกคนในร้านบ้างเลยเหรอ?
ก็ก็อยากมาค่ะแต่ทีนี้คือมาไม่ได้
มาไม่ได้เพราะว่าหนูจำทางไม่ได้จนจนหนูมานึกนึกขึ้นได้ว่าเออ
ถ้างั้นหนูจำได้แล้วถ้างั้นมันจะมีโค้งโค้งห้าแยก
มันจะอยู่ตรงโค้งห้าแยก
คือสคริปเขียนบอกว่าไปกับเพื่อนชายคนสนิท

คือยังไงเนี่ยถือว่าดีแล้วล่ะที่เธอกลับมาที่ร้านได้อย่างปลอดภัย ครับ
แต่จะเคลียร์กับสามีที่บ้านยังไงก่อน